ตัวมาดีเลยใส่สูตรใส่แว่นดำแต่พฤติกรรมสิ
จู่มาอลวาดมาโวยวายอยู่ตรงถนนแบบนี้คุณผู้ชม
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็กลัวดูดู ไปยืนกลางถนนเลย โอ้โหกลางถนน

อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เคร้อยล้าน
ห้อยท้ายว่าร้อยล้านด้วยคุณผู้ชม โอ้ใช่เลยเนี่ย
วันก่อนเพิ่งเล่าข่าวไปเองเอ๊ะเขาตะเวนเร็วเหมือนกันนะ
เคยเล่าทั้งแบบอะไรนะเชียงใหม่แล้วก็นี่มาที่ชนบุรี
เอาอีกแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ

คนที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะ

ฝั่งขาเข้าพัทยาที่บังละมุงชนบุรีน่ะ
ตกใจสิ ก็ใช่ไงอะไรเนี่ยไปเรียกรถเขาหยุด
อารวาสอยู่บางคันเบี่ยงหลบกระทันหัน
ทีนี้นักข่าวไปถามชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยรู้
แล้วชาวบ้านเขามาถ่ายรูปไว้ได้ชัดเจนเลย
หลังจากนั้นก็หายเข้าไปในห้างอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละ อื
ตอนนั้น อัดคลิป นะที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่ใช่ไหม นี่ไงนี่นี่นี่ที่ น้ำแข็งพูด ถึงอะ เออ
แล้วก็รอบนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนก่อเหตุได้
ขับรถตัดหน้าสองครั้งในวันเดียวแล้วก็ขู่ว่ามีปืนก็โมโหก็ชกหน้าไป
นี่ไงบอกแล้วว่า เพิ่งอ่าน ข่าวแล้วนี่ก็มาโผล่ที่ชลบุรีอีกแล้วนะ อยู่เชียงใหม่เชียงใหม่ ดูพ่อ

ญาติพี่น้องเขาคงก็เอาไม่อยู่ แหละดู ถ้าไม่งั้นก็คือคงไม่ได้ปล่อยให้ไปแบบนี้หรอก ก็ คงไม่ไหวแล้วอะ

คือเป็นทั้งอันตรายกับตนเองกับคนอื่นที่ต้องผ่านเข้ามาด้วยเนี่ย
ใช่เพราะกลัวไงอันนี้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุ